ส่วนที่จังหวัดเลยนะครับทุกผู้ชมครับมีผู้ชายคนหนึ่งนะฮะเขาก็เป็นเจ้าของร้านลาบก็เปิดร้านลาบกับเมียนะครับ
ก็แขวนคอตายที่ร้านนะฮะมูลเหตุหนึ่งเนี่ยทางฝ่ายภรรยาบอกว่าอาจจะเป็นเพราะเรื่องที่
ฝ่ายสามีแอบเอาถังแก๊สในร้านสามถังไปจำนำ ได้เงินมาเจ็ดร้อย
ก็ถามไล่กันอยู่ตั้งนานกว่าจะยอมรับ แล้วเมียก็ต้องให้เงินไปไปเอาคืนมา
คือถังแก๊สเนี่ยมันก็มันก็แพงอะมันต้องประกงประกันกับทางร้านเขาด้วยนะครับ
เวลาที่จะให้เขามาส่งแก๊สให้นะฮะ แต่มันอาจจะมีเรื่องอื่นอีกก็ได้นะครับ
ภรรยาบอกเพราะว่าเขาก็มีปัญหาส่วนตัวอะไรของเขาอยู่นะครับ
หลังได้รับแจ้งเหตุตำรวจสพวังสะพุงที่จังหวัดเลยก็ไปตรวจสอบนะครับ
อ่าเพราะว่ามีคนผูกคอตายอยู่ในร้านลาบข้างปั๊มน้ำมันเอสโซวังสะพุงนะฮะ
ผู้ตายชื่อนายภัยบูลสนทิมูลอายุสี่สิบสามปี ที่พบศพเนี่ยอยู่ในสภาพนั่งคุกเข่าอยู่
มีสายไฟสีดำผูกกับไม้ค้ำคืนในร้าน
ไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายหรือว่าการต่อสู้นะครับคาดว่าเสียชีวิตมาแล้ว สองถึงสาม ชั่วโมง
ก่อนที่จะมีผู้มาพบศพ ผู้ที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าผู้ตายเป็นเจ้าของร้านลาบ
ก่อนมาพบเนี่ยก็คือร้านลาบเนี่ยคือปิดไปแล้วนะ แต่เขาได้ยินเสียงผิดปกตินะครับ
คล้ายกับเสียงคนเหยียบสังกษี เขาก็เลยมาดู
พบว่านายภัยบูลเจ้าของร้านใช้สายไฟแขวนคอตัวเองอยู่นะครับ
ก็รีบช่วยไปปลดสายไฟแต่ไม่ทันเสียชีวิตแล้วนะครับ
สาเหตุคาดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าผู้ตายเนี่ย อาจจะเมาด้วยฮะ
เพราะว่าปกติก็ชอบดื่มเหล้าเป็นประจำอยู่แล้วแล้วก็อาจจะมีปากเสียงกับภรรยา
เรื่องถังแก๊สในร้านที่มันหายไปถูกภรรยาต่อว่าจับได้ว่าเอาไปจำนำ
ก็อาจจะน้อยใจนะครับแล้วก็เลยใช้สายไฟมาผูกคอตายที่ร้านนะครับ
คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปดูจุดเกิดเหตุนะครับ
ท่านผู้ชมครับอยู่ที่บ้านโนนสว่างตะบนศรีสงครามอำเภอวังสะพุง
ญาติญาติก็นำศพของนายภัยบูลไปตั้งบำเพ็ญกุศลนะครับ
มีเพื่อนเพื่อนญาติญาติมาร่วมไว้อะไรกัน ได้คุยกับภรรยาของนายไพบูลย์นะครับ
บอกว่าวันเกิดเหตุเมื่อวานนี้เนี่ยสามี คือถ้าดูจากทีท่าเนี่ย
คือปกติมาก ไม่ได้มีความเครียดไม่ได้มีเรื่องเสียใจทุกข์ใจ
อะไรที่แสดงออกมาเย็นเมื่อวานยังขอเงินเมียยี่สิบบาทเลยนะ
บอกว่าจะเอาไปซื้อยาเส้นมาสูบ แล้วก็ไปแวะ วงเล่าของเพื่อน
ดื่มเหล้ากับเพื่อนแล้วก็ถึงกลับมาบ้านค่ะตอนกลับมาบ้านยังมาเปิดทีวี
ดูทีวีหัวเราะเสียงดังอยู่เลย ภรรยาบอกว่าก็ยังแซวอยู่เลย
เห็นดูทีวีหัวเราะเสียงดัง จากนั้นสามีบอกว่าเดี๋ยวจะไปที่ร้าน
ที่ร้านขายลาบของเขาอยู่ห่างจากบ้านสักสองกิโลเมตร
ภรรยาก็ยังห้ามไว้บอกว่าโอ้โหจะไปทำไมมันดึกแล้ว
ก็นอนนี่แหละนอนที่บ้านนี่แหละแต่สามีไม่ฟังนะฮะ
สามีก็หายไปสักพักหนึ่งบอกว่าจะไปที่ร้าน
จนมีคนโทรมาบอกว่าสามีผูกคอตาย
ซึ่งภรรยาบอกว่าตอนที่คนโทรมาบอกยังคิดอยู่เลยนะ
ล้อเล่นหรือเปล่า เพราะก่อนออกจากบ้านไปไม่ได้มีอาการอะไรเลย
เขาเมาทุกวันเน่ะทุกวันจะเมากว่านี้บอกเพราะมันจะหาย
หายบ่อย เออ แกก็เลยไป
ก็บ่มีที่ท่าท่าที่ท่าทางแกแบบบ่เหงาบ่หยังเด้
ก็บ่เคยเว้าให้ผิดสังเกต
ผูกคอตายหรือเปล่าเนี่ยนะครับทางภรรยาบอกว่าคือเรื่องนี้ยอมรับว่า
มันมีเกิดขึ้นจริงที่ร้าน ก็ทะเลาะกันมาก่อนหน้านี้
แก๊สที่ร้านมันหายไปสามถัง ภรรยาก็ถามสามีนะฮะ
ก็คือนายภัยบูลผู้ตายเนี่ยว่า แอบเอาไปจำนำหรือเปล่า
นายภัยบูลก็บอกว่าไม่ได้เอาไป สุดท้ายไล่ไปไล่มาถึงยอมรับว่า
เอาถังแก๊สที่ร้านสามถังไปจำนำกับร้านฝั่งตรงข้ามเจ็ดร้อยบาท
ภรรยาก็ต้องให้เอาเงินไปไปถ่ายถอนคืนมา
เพราะว่าถังแก๊สมันราคามันแพงอะค่ะคือจะสั่งมาใหม่ต้องวางเงินประกันอะไร
ค่าถังอะไรเขาอีกนะครับเอาเจ็ดร้อยบาทไปถอนถ่ายถอนคืนมาดีกว่า
เมื่อวาน ร้านปิด ก็เลยไม่สามารถไปถ่ายถอนถังแก๊สสามถังคืนมาได้
ก็เลยไม่รู้ว่าตรงนี้จะทำให้สามี น้อยใจหรือว่าคิดมากหรือเปล่า
ก็หายก็คือว่าแกอาจจะเอาเขาไป

เมียก็ว่าอยู่บ่แม่นตกเจ้าไปตีถ้าเจ้าบ่ไปแล้วไผจะเอาไป
เพราะว่าถังนึงมันถังเจ็ดโล เออ
อีกถังที่สองมันเป็นถังสี่โล เออ
ถังสุดท้ายนี่คือถังสิบห้าโลเราก็เค้นเนาะเค้นขาม
แกก็บอกว่าไม่ได้เอาไปไม่ได้เอาไปเอ้า
ถ้าไม่ได้เอาไปแล้วใครจะเอามาเอา เออ
ถ้านอกจากแกแกก็นอนอยู่นี่เออ
ก็พูดกันอย่างนี้แหละก็ทะเลาะกันแบบนี้แหละ
ตกลงแกก็เลยยอมรับ ว่าทางสิบห้าโลเนี่ยไปจำ
แต่ภรรยาบอกว่าสามีก็มีเรื่องอื่นนะฮะที่เขาคิดมากอยู่นะครับ
ก็คือเรื่องที่ คนในครอบครัวของสามีเนี่ยทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งพี่ทั้งน้อง
คือเสียชีวิตในเวลาไล่เลี่ยกันหมดเลย
ซึ่งสามีเองก็ไม่เคยระบายให้ใครฟังแต่รู้ ว่าเสียใจเรื่องนี้อยู่
ก็พยายามปลอบใจอยู่ไม่ให้เครียดแต่สุดท้ายแล้วสามีเมื่อวานนี้ก็มา
ผูกคอตายไปอีกคนหนึ่งนะครับ ญาติญาติก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุการตายนะฮะ
เดี๋ยวจะทำพิธีชาปนากิจศพที่วัดบ้านโนนสว่างในวันพรุ่งนี้นะครับ